ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดลำพูน
คุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะเมา
เมาแล้วเกิดอาการคึกขนองเอาปืนออกมากระหน่ำยิงใส่ร้านค้ากว่า สิบเก้า นัด
ร้านค้าเสียหายเรียงแถวกันไปหลายร้านเลยค่ะ
ทีมงานเรานับให้ด้วยนะคะเพราะเสียงปืนดังรัวมากเลยสิบเก้านัดคุณผู้ชมค่ะ
แล้วยิงใส่ร้านค้าโอ้โหนี่คือการเมาคึกขนองที่สร้างความเสียหายได้ทั่วทั่วจริงจริง ครับ
กล้องเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ

นะนี่ที่บ้านสรรป่าฝ้ายอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ชาวบ้านก็ภาวะเลยค่ะแต่โชคดีมันมันตอนนั้นมันกลางดึกทุกคนก็อยู่ในบ้าน
ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูนไปตรวจสอบค่ะ
ร้านค้าตรงนั้นนะคะอยู่ติดติดกันหกร้าน
ตั้งแต่ร้านชื่อว่าร้านเดือนผ้าม่านไปจนถึงร้านสักลายทุกร้านเจอกระสุนหมด

ร้านเดือนผ้าม่านเนี่ยน่าจะเป็นร้านแรกก็ได้รับความเสียหายมากกว่าเขาเพื่อนนะคะ
มีรอยกระสุนปืนยิงทะลุกระจกค่ะ
เจ้าของร้านคุณเดือนเพ็ญบอกว่าเขากับร้านอื่นตรงนี้ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครอะค่ะ
แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะคะ
อย่างเจ้าของร้านสักลายคุณเสือเนี่ยก็บอกว่าตอนนั้นปิดร้านแล้วแต่เขายังไม่ได้นอน
เขาก็นั่งเล่นคอมอยู่ในร้านได้ยินเสียงดังเหมือนประทัดดังปังปังปังติดต่อกันห้านัด
แล้วมีอยู่นัดนึงเนี่ยกระสุนมันทะลุกระจกผ่านหัวเข้าไปอะค่ะ ประมาณศอกหนึ่งอะระยะห่างนะคะ
แล้วก็ได้กลิ่นไหม้ของกระสุนก็ตกใจมาก
แล้วปรากฏก็ถึงมารู้ทีหลังว่าร้านตัวเองก็โดนร้านอื่นก็โดนโดนกันหลายร้านเลยค่ะ
มันมีนัดนัดรองสุดท้ายครับยิงเข้ามาที่บ้านผม
สักพักก็ได้ยินได้กลิ่นแบบได้กลิ่นควันไม่ไหม้อะไรอย่างนี้ก็เลยเปิดไฟดู

โอ้โหก็อันตรายมากจริงนะคะ
สุนทะลุเข้ามานี่ถ้าโดนใครก็เจ็บหนักแล้วค่ะ
ตำรวจก็ต้องสืบต่อจากกล้องวงจรปิดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่าไปดูกล้องวงจรปิดเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่งเป็นกระบะสีทึบๆอะค่ะ
แล้วก็บรรทุกของข้างบนเหมือนกับรถคนค้าขาย
ตำรวจก็แกะรอยจากรถคันนี้แกะรอยไปจนรู้ว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง
คราวนี้ก็ไปตามตัวนะคะเจ้าของรถกระบะคือในสิทธิชัยส้มแก้ว
เป็นชาวนนทบุรีอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นพนักงานเปิดบูธร้านค้า

ซึ่งปรากฏว่านายสิทธิชัยรับสารภาพ
บอกว่าเนี่ยไปเปิดบูธขายของที่ห้างแห่งหนึ่ง
เสร็จแล้วก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ตัวเองก็กินเหล้าไปติดลมค่ะ
ก็ตะเวนไปดื่มต่ออีกจนเมา
ทีนี้พอเมาแล้วก็เกิดอาการชักอาวุธปืนพกอะค่ะ

ยิงใส่ร้านข้างทางสิบเก้านัด
นายสิทธิชัยบอกเมาล้วนคึกขนองเมาแล้วคึกขนอง
ตำรวจก็ไปเจออาวุธปืนของกลางซ่อนอยู่ในรถกระบะด้วยนะคะ
ก็นำตัวนายสิทธิชัยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วันนี้เนี่ยตำรวจนำตัวนายสิทธิชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
โอ้โหตอนไปเนี่ยเจ้าของร้านชาวบ้านก็มาเฝ้าสังเกตการณ์นะคะ
อยากดูก็อยากดูคนที่ก่อเหตุกลัวก็กลัว
กลัวจะโดนลูกหลงอีกนะคะท่านผู้
คดีนี้เนี่ยเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจไม่ยำเกรงกฎหมายเลยนะคะ
แล้วทำแบบนี้ก็เป็นการก่อเหตุรุนแรง
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตด้วยเพราะว่ากระสุนเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้เราจำได้ร้านสักลายเนี่ยมันเฉียดหัวเข้าไปนิดเดียว
แต่ว่าก็รวบตัวได้ทันควันแล้วนะคะ
โอ้โหเมาแล้วคึกขนองคุณผู้ชมค่ะ